อกจากนี้อีกหนึ่งร้านอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำ

เคยทานที่ขายแบบขับมอไซค์ขาย

มันหลอดดูดครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
คุณเอาหลอดดูดก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าอันนั้น
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณที่หาทานยากอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ร้านนี้เคยไปออกรายการของเราแล้ว

ไหนไม่เห็นเป็นหลอดเลย
นี่เขามีหลายเมนูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
บอกชื่อร้านก่อนก๋วยเตี๋ยวหลอดข้างวัดกำแพง
ชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่คนในพื้นที่เขาตั้งให้และเรียกกันจนติดปากนะครับ
สถานที่เขาอยู่ด้านหลังของวัดกำแพง
เลยเป็นที่มาของชื่อแบบนี้ใคร

ข้างวัดกำแพงทำไมไม่ข้างกำแพงวัด

ว่าโทษน้องไม่ต้อง อยู่ตรงกำแพง

เอ้านี่ตำนานความอร่อยนะครับ
เป็นร้านอันเก่าแก่ของจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าเปิดมานานกว่าสี่สิบปี
สาเหตุที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวหลอดข้างวัดกำแพง
อยู่คู่เมืองชนบุรีมานานขนาดนี้
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านนี้นะครับ
เป็นแบบโบราณหาทานยาก

ทานได้สบายเพราะว่าไม่แพงมากจนเกินไป
แล้วก็ร้านนี้เขามีทั้งเส้นหมี่เส้นใหญ่

โดยเราสามารถเลือกว่าจะรับประทานแบบน้ำแบบแห้ง

แบบว่าเปิดมาไม่กี่นาทีก็แทบจะหมดแล้ว
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนั่นเอง ก็บอกว่าแป้ง ก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นยังไงอะ
นะเป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดบางๆห่อกับไส้หน่อไม้รสชาติดีเนื้อสัมผัสเนี่ยจะกรุบกรอบนุ่มเด้งโรยหน้ามาด้วยหมูบะช่อแบบเน้นๆมีเลือดหมูด้วยเลือดชิ้นโตๆมีหนังหมูมีแค
หมูโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งต้นหอมผักชีโอ้ เลือกทานได้ว่าจะทานแบบแห้งหรือว่าแบบน้ำเมื่อสักครู่แบบน้ำ
อันนี้ที่เห็นอยู่แบบแห้งที่จะราดด้วยซีอิ๊วดำ
คือปกติที่เคยเห็นเนี่ยเขาจะราดซีอิ๊วมา

แต่แบบน้ำเนี่ยราดด้วยน้ำซุปแบบนี้ไม่ได้หาทานง่ายนะครับ

เอาล่ะบอกเลยใครไปส่วนใหญ่แล้วชามเดียวไม่อยู่หรอกครับ
ต้องทานเบิ้ลเข้าไปอีกเพราะว่าติดอกติดใจ
แล้วใครที่เดินทางไปที่จังหวัดชนบุรีหรือว่ากำลังจะผ่านไปแถวนั้นนะ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ผมว่าไปเที่ยวกันเยอะที่ชนบุรีนะครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้าเก่าเจ้าแก่ร้านนี้อยู่หลังวัดกำแพง
ถนนโพทองจังหวัดชนบุรี
เปิดทุกวันครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา

หยุดเฉพาะวันพระเท่านั้น
ไปให้ถูกวันวันนี้ไปได้นะวันนี้ไปได้
วันนี้ก็ไปได้ครับเลิกงานแล้วก็ไปกันเลย
ยังครับเพราะว่าเรายังไม่หมดเวลาการทำงานกับน้องใบตอง

อยากกินนะครับก็ลองไปทานกันได้
แล้วก็ใครที่ชอบเมนูเส้นก็ติดตามรายการนี้เล่าเส้นเป็นเรื่อง

ฟินกันทุกวันวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
เสาร์นี้คุณผู้ชมจะได้เจอกับอะไร

นี่จะพาไปย่าน ราชป้ ระสงค์พบกับสามเมนูเส้นสามสไตล์ โอ

จัดมาแน่นตับเลยนะครับของร้านเจนีเจ้าเก่าราชดำรินะครับ
แล้วก็ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อริบอาย

โอ้โหทานไปพร้อมกับเส้นนี่มันฟีนฟินจริง
แล้วก็ปิดท้ายด้วยสุดยอดราเมนเจ้าดังจากโตเกียว
เขาบอกว่ามีสาขาเพียงแค่สี่ประเทศทั่วโลก

เขาบอกว่าในย่านนั้นของกินเยอะ
ทั้งสามร้านเลยไปติดตามกันได้นะครับ
น่าสนใจมากเลยติดตาม
เพิ่มเติมเล่าเส้นเป็นเรื่องพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะ